ติดตามกันเลยไปกับคุณจูด้ง
ในช่วงตลอดเที่ยวไทยสไตล์ยั่งยืน
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ

ญี่ปุ่นบุกมาที่ไทยแล้วก็จะไปโจมตีฝ่ายสัมพันธมิตรที่อยู่ที่อินเดีย
ก็เกณฑ์เฉลยศึกมาเป็นจำนวนมากครับ
ทีนี้เนี่ยเฉลยศึกเนี่ยเสียชีวิตนะครับเยอะแยะมากมาย
ก็เลยตั้งฉายาสะพานแห่งนี้ว่าสะพานมรณะฮะ
และหลังจากนั้นครับก็มีการทิ้งระเบิดนะฮะ

แล้วเขาก็สร้างขึ้นมาใหม่เรียกว่าสะพานแห่งเสรีภาพนั่นเองครับ

เย้

ขอขอบคุณพี่มากเลยนะครับขอบคุณครับ
และตอนนี้ครับคุณแม่ท่านหนึ่งรอผมอยู่แล้ว

ที่นี่นะคะคือวัดถาวรวราราม

เพราะว่าชุมชนยวนเขารวมตัวกันสร้าง
อาคารแห่งนี้นะคะเขาเรียกหอเทียนฐานนะคะ
ซึ่งเป็นการจำลองมาจากหอเทียนฐานที่กรุงปักกิ่ง เทียนแปลว่าฟ้า ฐานแปลว่าสักการะมาถึงที่วัดยวนแล้วเนี่ยนะคะ ต้องเข้าไปกราบพระพุทธรูปในพระอุโบสถ ซึ่งพระอุโบสถหลังนี้มีความแตกต่างจากพระอุโบสถหลังอื่น เพราะว่ามีความผสมผสานระหว่างศิลปะ
หอเนี่ยจะเห็นไหมคะว่าจะมีนะคะมังกร มังกรเนี่ยเป็นสัตว์มงคลใช้แทนพระมหากษัตริย์ก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้านะแล้วก็จะมีนกหงส์ซึ่งเป็นของคู่กันนะนอกจากหอเทียนฐานแห่งนี้แล้ว

เหนือซึ่งคู่กันกับวัดยวนติดกันเลย
จะมีหอพระประวัตินะคะซึ่งตอนนี้กลายมาเป็นอุทยาน
การเรียนรู้ทางพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ข้างในสวยสดงดงามมากนะคะเดี๋ยวพาไปชมค่ะ
หอพระประวัติที่เทิดพระเกียรติสมเด็จพระญาณสังวรแล้วเนี่ยนะ
ที่นี่ก็จะมีเรื่องราวของพระสังฆราชทั้ง สิบเก้า พระองค์

ฉะนั้นเนี่ยชาวกาญจนบุรีเนี่ยก็มีความศรัทธาในพระองค์ท่านมาก
จึงได้พร้อมใจกันสร้างหอพระประวัติแห่งนี้นะคะ
เนื่องในโอกาส หนึ่งร้อย พระชนษา
นอกจากนั้นค่ะ ใครที่อยากชมวิวสวยๆ ชั้นบนสุด

โอ้โห เห็นเมืองกาญจน์ทั้งเมืองนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ
องศาเลย

เดินไปเหรอฮะ

ถูกต้อง
ร้านสิทธิสังเนี่ยอายุกว่าร้อยปีแล้ว
เขาสร้างด้วยดินจากห้วยนาคาราช

นิดนึงนะคะพอประมาณอย่าเยอะไป

โอ้โหไม่กล้าแห่ดังเลยเดี๋ยวกาแฟหก ค่ะ
ดูสถาปัตยกรรมแบบชิโนโปรตุกีส
เป็นการผสมผสานระหว่างฝรั่งกับจีนพูดง่ายๆนะคะ

โรงงานกระดาษที่นี่เป็นแห่งที่สองของประเทศไทยนะคะ
ที่สำคัญไปกว่านั้นคือที่โรนกระดาษเนี่ย

ซึ่งแม่เข้าใจว่าน่าจะเป็นแห่งเดียวในโลกด้วยซ้ำ
น่าไปมากเดี๋ยวเราทานกาแฟกันเสร็จแล้ว

นี่ตรงนี้เป็นเครื่องจักรที่ใช้ผลิตกระดาษในช่วงนั้นค่ะ

ไปเดี๋ยวพาไปดูตรงจุดอื่นกันต่อไปเลยค่ะไป โอ้ย

ที่สำคัญเรายังได้รู้ประวัติต่างของสถานที่ที่อยู่ในจังหวัดกาญจนบุรี
เรียกได้ว่าครบรสเลยแหละคุณผู้ชมครับ

ขี่ตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด

เดี๋ยวรอติดตามเนาะครั้งหน้าจะไปที่ไหนยังไงบ้างนะคะ